มาดูกันหน่อยค่ะที่นครสวรรค์
หลัดอำเภอคนนึงมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าประหลัดอำเภอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กำนันผู้ใหญ่บ้านไปจับยาเสพติดในพื้นที่สีแดง
แล้วพอจับมาได้ยังไม่ทันรายงานค่ะ
สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะคะคือนายอำเภอเนี่ยถูกประหลัดอำเภอเนี่ยนะคะถูกสั่งย้าย
แล้วก็ห้ามเข้าที่ทำงานของประหลัดอำเภอ
ดังนั้นประหลัดอำเภอบอกว่าตอนนี้ต้องไปกินต้องไปนอน
อยู่ที่อาคารของอศจังหวัดค่ะ
ประหลัดบอกอุตส่าห์ทำดีไม่ได้ดีซะงั้น
ใช่ค่ะเรื่องราวของประหลัดอำเภอนี้ก็คือ
นายมนเอกกิจที่คุณ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประหลัดอำเภอแม่เปิลที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วทุกวันนี้ประหลัดอำเภอต้องอยู่ในอาคาร
กองร้อยอศจังหวัดนครสวรรค์
ก็มีเตียงเปรย์ผ้าใบให้นอน
ใช้ห้องน้ำรวมกับอศคนอื่นที่นอนของประหลัดอำเภอนะคะ

บอกว่าหลังจากที่ไปปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน
เป็นการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ในพื้นที่เป้าหมายสีแดงของอำเภอแม่เปิล

ไม่ได้รายงานให้กับนายอำเภอทราบถึงผลการปฏิบัติงาน
ก็ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบคาบเกี่ยวการจับกลุ่ม

แต่พอจับคนร้ายได้แล้วปั๊บ
มีของกลางคือยาบ้าห้าร้อยเมตร

ท้ายที่สุดประหลัดอำเภอคนนี้
ถูกสั่งย้ายให้มาช่วยราชการ
ประจำอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
คือไม่มีเหตุผลความผิดที่ถูกย้าย
แล้วก็ห้องทำงานที่อยู่ภายในที่ว่าการอำเภอ
ก็โดนเอาแถบพลาสติกมาล้อม
เหมือนกับไม่ให้เข้าไปในห้องทำงานเดิม
หลัดอำเภอก็บอกว่าผมเสียใจนะผมท้อนะ

เพราะว่าตอนที่ผมปฏิบัติงานอยู่พื้นที่ภาคใต้เนี่ย
มีหน้าที่จับกลุ่มผู้ก่อการร้าย
ผมต้องเฝ้าติดตามหาข่าวพวกแก๊งค้ายา
แต่ละครั้งลงพื้นที่ก็ต้องไปพักค้างอ้างแรม

ดังนั้นผมก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
ว่ามันจะเดือดร้อนมากนักเรื่องความเป็นอยู่เนี่ย
แต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกหนักใจ
คือผมรู้สึกหนักใจที่ถูกสั่งย้ายมา
โดยที่ไม่มีใครชี้แจงว่าผมผิดอะไร

เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวผมเอง
คือจะร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองถึงที่สุดเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยประหลัดอำเภอคนนี้ก็กำลังจะเขียนใบลาพักร้อน
จะเดินทางกลับไปหาครอบครัวกลับไปหาลูก

แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ลาพักร้อนแล้วเพราะว่าถูกสั่งย้าย
นอกจากนี้ก็มีรายงานด้วยนะคะว่าประหลัดอำเภอคนนี้
ยังเป็นว่าที่ประหลัดอำเภอแหวนทองคำประจำปี สองพันห้า
ซึ่งมีการตรวจผลการปฏิบัติงานในอำเภอแม่เปิล
ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ปลัดอำเภอร้องขอความเป็นธรรมนะคะ ครับ